ปัจจุบันสังคมออนไลน์เข้ามา
กับวงการการเมืองไทยเหมือนกันนะครับ
เพราะว่ามีผู้สมัคร
รวมทั้งผู้อยู่ในแวดวงการเมืองหลายคน
ที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ถูกโจมตี
หรือว่าถูกขุดคุยเรื่องราวต่างขึ้นมา

ผ่านทางสื่อสังคมออนไลน์เจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ ปฏิเสธไม่ได้ว่าโซเชียลมีเดียทั้ง เฟซบุ๊ก Twitter Instagram และหลายๆช่องทางต่างเป็นเครื่องมือสำคัญใน
ช่วงของการหาเสียงเลือกตั้งที่ผ่านมา รวมถึงปัจจุบันที่เหล่าคนการเมืองต่างใช้ช่องทางพิเศษนี้เพื่อประชาสัมพันธ์ผลงานสร้างสตอรี่ที่สามารถเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้หลากหลายมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองรุ่นใหญ่อย่าง
อนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพักภูมิใจไทย
จนมาถึงไอติมพระฤทธวัชรสิน
อดีตผู้สมัครสอสอภักดิ์ประชาธิปัตย์ล้านอามาร์ค

และแฟนคลับในรุ่นต่างอย่างมีประสิทธิภาพ

เพราะการเมืองเป็นเรื่องของความเห็นต่าง
บางคนถูกโจมตีหนักจนได้รับผลกระทบอย่างรุนแรง
ก่อนหน้านี้นายทวีชัยวงไพโรธกุล
อดีตผู้สมัครสสพรรคอนาคตใหม่

กรณีโพสต์ข้อความเป็นสอสอหรือพระ
วิ่งรอบออกงานศพขนาดนี้
พร้อมกับติดแฮสแท็กสสตลาดล่าง
ร้อนถึงนายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพักอนาคตใหม่
ที่ใช้ช่องทางโซเชียลมีเดียพลิกสถานการณ์
ด้วยการทวิตข้อความขอโทษแทนลูกพัก
พร้อมเตือนสมาชิกพักอย่าชื่นชมกันเองจนเกินงาม
ระมัดระวังอย่ายกตนเหนือคนอื่น
ด้านนางสาวพันธิกาวานิสสสบัญชีรายชื่อและโฆษกภักดิ์
ก็ได้รับผลกระทบจากโซเชียลมีเดีย
ตั้งแต่เรื่องของการแต่งกายเข้าร่วมประชุมรัฐสภาที่ดูไม่เหมาะสม
ล่าสุดมีประเด็นร้อนขุดภาพอดีตในเฟซบุ๊ก
ที่เธอยอมรับว่าเป็นภาพที่ไม่เหมาะสม
และขอโทษที่ภาพดังกล่าวก่อให้เกิดความไม่สบายใจ

มีการใช้วาถะสร้างความเกลียดชัง
การที่เราโพสต์อะไรใน เฟซบุ๊ก เนี่ยนะคะ
ก็เป็นความรับผิดชอบของเราอยู่แล้ว
ในสมัยที่เรายังเด็กกว่านี้
เราก็มีความคิดที่อาจจะเข้มข้น
หรือว่ามีความรุนแรงมากกว่านี้
ถามว่า ช่อเสียเสียใจไหมที่มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น

ส่วนดารานุ่มปั้นจันปรมะอิ่มอโนไทย
ที่โพสต์ประเด็นโซเชียลหลังรัฐสภาเห็นชอบ
ผลเอกประยุทธ์จันโอชาเป็นนายกรัฐมนตรีสมัยที่๒
จนเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์เป็นวงกว้างในหมู่ชาวเน็ต
อีกทั้งหลายคอมเมนต์ยังระบุข้อความไปทำนองเดียวกันว่า

และทีมงานสร้างภาพยนตร์พร้อมขอโอกาสให้คนทำงาน
เกิดเหตุการณ์บางอย่างขึ้นที่มีผลกระทบต่อภาพยนตร์นะฮะ
ซึ่งเกิดจากตัวป้าจันเองนะฮะ
ก็ผลกระทบเนี่ย มากหรือน้อยไม่รู้นะครับ
ขอโทษนะครับทีมงานทุกท่านนะครับ
ทุกคนที่ทุ่มเทแรงใจพลังให้กับหนังนะครับ
ขอโทษพี่โจ้นะครับ ขอโทษเอสเธอร์นะครับ
ขอโทษแฟนคลับของผมแฟนคลับของเอสเตอร์

ขอโทษที่ ทำให้มีผลกระทบต่อหนังนะฮะ
แต่ก็อยากให้ทุกคนเปิดใจแล้วก็ให้โอกาส
พื้นที่โซเชียลของเหล่าคนดัง
ทุกการโพสต์แสดงความเห็นไม่ได้เป็นส่วนตัวอีกต่อไป
เพราะอาจถูกนำไปโยงเป็นประเด็นร้อน
หรือเพื่อดิสเครดิตฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งได้
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน